เพราะว่าเป็นกรณีที่ถูกพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์
จากกรณีผู้หญิงท่านหนึ่งชื่อว่าคุณมณฑิรา
ไปปรึกษาข้อกฎหมายกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เธอบอกว่าเธอเครียดมากจะทำยังไงได้บ้าง
คือเธอเนี่ยอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับสามีมาสิบสามปีนะคะ
มีลูกด้วยกันคนนึงค่ะแต่เธอไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ปรากฏว่าสามีเธออยู่ดีก็แอบไปจดทะเบียนสมรส
กับผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งผู้หญิงคนใหม่คนนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านสาวสวยที่บึงกาล
เธอก็มีการโพสต์เรื่องนี้ในโลกออนไลน์
กลายเป็นว่าเธอถูกผู้หญิงคนนั้นที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับวันนี้เราเลยตามความคืบหน้าให้เธอกับทนายตั้ม
ก็ไปเดินหน้าสองเรื่องนะคะเรื่องแรกอยากจะให้ตรวจสอบ
ที่ถูกแจ้งความเรื่องของการหมินประมาทนะคะ
ไปร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดบึงการว่าให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านสาวสวยคนนี้หน่อย
แล้วก็บอกว่าตามขั้นตอนก็คือพอรับเรื่องร้องเรียนแบบนี้
ก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อที่จริง
จะต้องเรียกพยานบุคคลจากทั้งสองฝ่ายเลย
ต้องเรียกมาคุยก่อนเรียกมาถามก่อน
ก่อนที่จะมีความเห็นว่าเป็นความผิดจริยธรรมข้าราชการ
หรือผิดวินัยหรือเปล่า แต่ ครับ
หลัดจังหวัดบึงการบอกว่าถ้าผิดจริง
โทษสูงสุดมันคือถึงขั้นให้ออกจากราชการได้เลยนะ
ถ้าผิดจริงนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการให้
ทนายตั้มกับคุณมณฑิราก็ต้องไปพบตำรวจด้วย
ที่สพเมืองบึงกาลไปรับทราบข้อกล่าวหา
เพราะผู้ใหญ่บ้านสาวคนนี้แจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ข้อหามินประมาทและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ก็ไปคุยกับตำรวจสักประมาณสิบห้านาที
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวยังไม่ได้แจ้งข้อหากับคุณมณฑิรานะ

แล้วก็เสนอผู้บังคับบัญชาให้พิจารณาก่อนนะคะ
เราก็ตามเรื่องให้ต่อเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดี
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณมณฑิราค่ะ
เธอก็บอกว่าเธอเครียดมากนะ
ก็คบกันอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับสามีมาสิบสามปี
ครับมีลูกด้วยกันคนนึงแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่เธอบอกว่าเธอมีเหตุผลที่เธอไม่จดทะเบียนสมรส
เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นบุคคลสองสัญชาติไทยอิตาเลียน
เธอเลิกกับสามีเก่ามาสิบห้าปีกว่าแล้ว
ถ้าจดทะเบียนสมรสใหม่กลัวว่ามันจะไปกระทบ

เธอยืนยันว่า เธอกับฝ่ายชายเนี่ย
ยังอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานะ
ถึงแม้ว่าโดยนิตินัยเรื่องของทะเบียนสมรสมันไม่มี
แต่โดยพฤตินัยเนี่ยมันใช่
จนฝ่ายชายไปคบกับผู้ใหญ่บ้านคนสวย
แต่เธอบอกว่าเอาจริงสิบสามปีที่อยู่กับสามีคนนี้
มันก็มีแหละผู้หญิงคนอื่นที่มาแทรกแซงชีวิตคู่

สามีเธอบอกว่าไม่เคยสนเลยไม่จริงจัง
แต่พอมาคราวนี้เธอบอกว่าเอ๊ะ
เหมือนกับสามีเธอเริ่มจริงจัง

กับผู้หญิงคนใหม่คนนี้ที่เป็นถึงผู้ใหญ่บ้าน

บอกว่ามันมีประเด็นที่เธอติดใจเพิ่มก็คือ

ที่สามีเอามาอ้างว่าเป็นคนขอเลิก
บอกว่าคลิปเสียงนี้เอาจริงเนี่ยนะ

แต่ที่ถูกนำมาปล่อยนำมาเผยแพร่
มันเหมือนกับโดนตัดต่อมันสั้น
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนดูนิดนึงดีกว่าค่ะ
เป็นสามีภรรยามันได้ขาดลงตามเอกสารแล้ว เราไม่มีสิทธิ์มาแตะเนื้อต้องตัวกัน มนไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวล่วงหรือหึงหวง พี่รักแท้ก็ไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงหรือหึงหวงมน โอเคไหม เออใครจะทำอะไรก็ได้ ตกลง

บอกว่ามันฟังเหมือนกับเธอก็ขอเลิกเองอะไรแบบนี้

ทีนี้ค่ะเธอก็เล่าต่อ
คือเสียงสั่นน้ำตาคลอเลยนะ
เธอบอกว่าคือเธอสงสัยนิดนึงว่า
มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่า
เหมือนกับเก็บหลักฐาน บันทึกเสียงแอบไปจดทะเบียนสมรสกัน
แล้วกลายเป็นว่ามาฟ้องเธอข้อหามินประมาท

แต่เธอต้องการรักษาสิทธิ์รักษาศักดิ์ศรีของเธอ
นะคะตั้งแต่คุณโสดจริง
ถามจริงคือเราอยู่กันมาสิบสามปี

มันก็แบบมันก็เสียใจ
อะค่ะมันก็เสียใจ คือคุณลุงกำลังจะบอกว่า สิบสาม ปีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา

ใช่ค่ะก็สร้างมาด้วยกันสร้างมาด้วยกัน
มนต์คือมนต์คือเป็นเด็กยากจนคนหนึ่งอะทำแต่งาน
ทำแต่งงานไม่ใช่แบบว่าร่ำรวยมาจากไหนนะคะ
เวลาเรามีปากเสียงกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง
ก็จะมีคือวันนั้นอะมนต์ยอมรับค่ะว่าเป็นเสียงมนต์จริงนะคะ
เป็นเสียงมนต์จริงแล้วก็ถ้ามนต์ไม่พูดเขาจะตีมนต์นะคะ
มันก็ต้องตัดสินใจที่จะทำอย่างนั้น
เพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายมนต์บ่อยครั้ง
ขอให้ตรวจสอบนะคะผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ใช่ว่าไปเป็นคนดังแล้วจะไปทำอะไรกับใครง่ายได้อย่างนี้ค่ะ
อันนี้เป็นที่คุณมณฑิรากล่าวอ้างในวันนี้นะฮะ
คือตอนที่มีข่าวเรื่องนี้ใหม่คุณรักแท้สามีคุณมณฑิลาก็เคยออกมาโพสต์

ยืนยันว่าได้เลิกกันแล้วจริง
แล้วถึงจะไปคบหาแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านคนดัง
แต่ในมุมของคุณมณฑิลาเนี่ยเธอยืนยันว่ายังไม่ได้เลิก

ส่วนที่มาที่สพมบึงการที่ถูกแจ้งความวันนี้นะครับ
ทนายสิทธาทนายตั้มทนายของคุณมณฑิราบอกว่า
คุณมณฑิราถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีเนื่องจากไปแชร์ภาพและข้อความการจดทะเบียนสมรสของสามีกับผู้หญิงคนอื่น
ซึ่งในฐานะภรรยาทนายตั้มบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องหมินประมาทนะ
เพราะถือว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง
เพราะฉะนั้นจะรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องกลับด้วย
ส่วนประเด็นที่ ก่อนหน้า นี้มีนาย อำเภ อที่เป็น หัวหน้า งาน ของผู้ใหญ่ บ้านคนดังจะหา ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเ พื่อที่จะไปทำ หนังสือนะครับ แล้วก็
ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงปกป้องลูกน้อง
โดยที่ไม่มีการเชิญฝั่งคุณมณฑิราไปถามข้อมูลก่อน
เรื่องนี้ทนายตั้มบอกว่าจะยื่นเรื่องไปยังผู้ราชการจังหวัดบึงการให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
จริงในเรื่องนี้ควรจะเรียกทั้งสองฝั่งมา
ก็คงควรจะต้องเรียกคุณมนต์เข้าไปด้วยว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าไปด่วนสรุปนะครับแล้วก็ไปพูดออกสื่อด้วย
ทำอย่างนี้เนี่ยคุณมนต์เสียหาย
เดี๋ยวว่าอาจจะต้องคุยกับทางผู้ว่าแล้วครับว่าการกระทำแบบนี้ของท่านนายอำเภอเนี่ย
ไปพูดออกสื่อโดยที่ไม่มีการสอบข้อได้จริงทางฝ่ายนี้เลย
เป็นการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะครับ
เข้าข้างผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นลูกน้องมีความสนิทสนมกันหรือเปล่า

ความเคลื่อนไหวทางฝั่งของอีกฝั่งหนึ่ง
วันนี้เราได้คุยกับคุณเฉลิมพรนะฮะเป็นทนายความของผู้ใหญ่บ้านค่ะนะ
คุณเฉลิมพรบอกว่านอกจากจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณมณฑิรา
เรื่องหมินประมาทแล้วก็พรบคอมแล้ว
ทางผู้ใหญ่บ้านสาวเนี่ยได้มอบหมายให้ทนายความรวบรวมหลักฐาน
ดำเนินคดีกับคนที่แสดงความเห็น
หรือว่าแชร์ข้อความที่เกินขอบเขตของกฎหมาย
แล้วทำให้ผู้ใหญ่บ้านได้รับความเสียหายด้วย

ขณะที่ในส่วนของคุณรักแท้

ทนายความของผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับใครนะครับ
เพราะไม่อยากให้กระทบกับลูกชาย
แล้วก็ต้องการชี้แจงให้กับสังคมทราบ

ซึ่งนัดแถลงข่าววันอังคารที่สิบแปดมกราคม
ส่วนเรื่องของทางกฎหมาย

พูดถึงเรื่องทะเบียนสมรสเป็นหลัก
จนมีการตั้งข้อสังเกตว่า
ผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

ในส่วนของทนายความมองว่าเรื่องนี้
ทางนายอำเภอได้ทำการสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
พบว่าผู้ใหญ่บ้านสาวไม่มีความผิดทางวินัย
เนื่องจากมีหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายชายเนี่ย
เขาเลิกกับอดีตภรรยาไปแล้วจริง

เราสอบถามไปยังคุณรักแท้นะครับ

เพราะทีแรกทนายความบอกว่าพรุ่งนี้จะแถลงข่าว

คุณรักแท้บอกว่าขอเลื่อนการแถลงข่าวไปก่อนนะครับ
คือคุณรักแท้ก็บอกกับเราก็

คุณรักแท้บอกว่าเอาจริงนะคือ

เนื่องจากยังไม่รู้ว่าจะแถลงอะไรยังไงเลย
เพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย
มันไม่ต่างกันไม่เป็นผลดีกับฝ่ายไหน

สังคมรอบข้างก็รับรู้มาตลอด
มีเอกสารยืนยันว่าตัวเขาเนี่ย
ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วจริง

ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เป็นต้นเหตุอะไรทั้งสิ้น

อยู่ร่วมทางชีวิตกับคุณมนต์ได้อย่างแน่นอน

ตอนนี้สงสารผู้ใหญ่บ้านมาก

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะไม่มีแถลงข่าวแล้ว ใช่ค่ะ